ท่านผู้ชมครับช่วยกันตามหาผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้หน่อยฮะ
คือผมก็ไม่อยากจะโทษไปยังเด็กด้วยนะโทษคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ดีกว่า
เอาเป็นว่าเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งจะขับรถเก๋งสีขาว
ระเวนไปตามวัดที่พระนครศรียุธยาล่าสุดคือวัดแห่งนี้คือวัดเชิงท่านะครับ
ที่พระนครศรีอุทยา ขับรถมาถึงทำทีเหมือนมาไหว้พระทำบุญ
ค่ะเข้าไปในสาราพระพุทธชินราชนะครับ
พ่อกับแม่แล้วก็มีลูกที่เป็นเด็กผู้หญิงอีกสองคนนะครับ
คนโตก็อายุน่าจะสักประมาณสิบต้นสักสิบสองนะครับ
หญิงสาวคนที่เป็นแม่เนี่ยนะจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
หลังจากมากราบไหว้ทำบุญทำทีเหมือนนักท่องเที่ยว
ก็เดินสำรวจภายในสาราคนที่เป็นแม่ก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
เหมือนกับถ่ายรูปจิตกรรมบนฝาผนัง
ก็เหมือนกับจะสำรวจอะไรไปในตัวด้วยหรือเปล่านี่ฮะ
ก็ทำเนียนนะ ใช่ เหมือนกับดูรัดเราไปด้วย
ว่าจะมีคนมากคนน้อยคนเดินขึ้นมาไหว้พระบนสาราไหม

ลูกที่เป็นเด็กผู้หญิงน่าจะเป็นคนโตอายุสักสิบสองไปยืนตรงหน้าประตูสารา
คล้ายกับช่วยดูต้นทางให้พ่อกับแม่
ส่วนคนที่เป็นผู้ชายที่เป็นพ่อคาดว่าจะเป็นพ่อคงจะเป็นพ่อแม่ลูกอะนะ
เดินไปต้นผ้าป่า แล้วก็ดึงเงินไป ร้อยหนึ่งใส่กระเป๋าสะพาย
แล้วก็ไปหยิบเงินที่ชาวบ้านถวายเอาไว้ด้านหน้าพระพุทธรูปไปอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอไปเดินสำรวจไปที่ตู้บริจาค
ใช้อุปกรณ์ที่คาดว่าเป็นไม้หรือว่ารวดที่เตรียมมานะครับ
แล้วก็หย่อนลงไปในตู้บริจาคแล้วก็เอาเงินขึ้นมา โอ้โห
แต่คงกลัวไม่ทันเวลาด้วยก็เลยใช้ครีมตัดหูช้างออกแล้วกวาดเงินในตู้บริจาคไปเลย คือโกยเลย
ทีแรกกะว่าค่อย ค่อยเออไม่ทันแล้ว
เอาเลยดีกว่ากลัวเดี๋ยวมีคนมา ทีมตัดเลยฮะแล้วก็เปิดแล้วก็กวาดไปเลยนะครับ
โอ้โหหนีออกไปจากสาราอย่างรวดเร็วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบหกกรกฎาคมวันอาสาฬหบูชาวันพระใหญ่
ได้เงินไปทั้งหมดแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยรวมแล้วห้าพันกว่าบาทค่ะ
ที่มันน่าเศร้าคือเป็นผู้ใหญ่กับเด็กไง

เราก็มันก็คิดอย่างอื่นไม่ได้ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกอะนะ
จากว่าจะไปหลอกเด็กพาเด็กที่ไหนมานะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดเชิงท่าที่เกิดเหตุนะครับ
ไปเจอหลวงพ่อที่วัดท่านให้ข้อมูลบอกว่า
ที่ครอบครัวนี้จะลงมือก่อเหตุ
ตอนที่มาที่วัดก็ดูเหมือนกับไม่มีพิรุธอะไรเลยนะครับ
เหมือนคนตั้งใจมาทำบุญวันนั้นเป็นวันพระใหญ่วันอาสานหบูชา
หลวงพ่อมะลินะท่านบอกนะครับ
ก็คนมาเยอะนะแล้วจังหวะนั้นน่ะหลวงพ่อท่านต้องลงไปจัดเตรียมพิธีเวียนเทียนตอนห้าโมงครึ่ง

ครอบครัวนี้อาศัยช่วงเวลานั้นนั่นแหละในการก่อเหตุนะครับ
ตอนแรกที่เจ้าหน้าที่มาแจ้งหลวงพ่อว่ามีคนเข้ามาขโมยเงินในสาราเนี่ย

แต่พอมาเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าครอบครัวนี้ ทำกันเป็นขบวนการขนาดนี้
เขาก็เดินหยอดตู้นะ เขาก็มีหยอดตู้หยอดอะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะจ้ะ ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นผู้แสวงบุญ
คือก็ทำแบบว่าลักษณะแบบสนใจภาพวาดมาก
อาตมาก็มองดูแล้วไม่น่าจะเป็นคนร้าย

พอหลังจากที่อัตมาเดินลงไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ย
ก็เดินขึ้นมาก็เห็นผิดสังเกตว่าตรงต้นพระป่าเนี่ยมีแบงค์ร้อยเสียบอยู่ใบหนึ่ง
ปรากฏว่าแบงค์ร้อยใบนี้หายไป
แล้วก็เขาก็เดินตรวจตามตู้ก็ปรากฏว่าไปเจอตู้ที่ถูกงัดเนี่ย
ก็เลยรู้เลยว่าตู้ได้ถูกงัดแล้วก็เลยพากันไปเปิดกล้องวงจรดู
แล้วเวลาเขาทำเนี่ยเขาก็ไม่มาบอกกันว่าต้องยืนอยู่ตรงนั้นนะต้องทำตรงนี้นะไม่เห็นเขาปรึกษาอะไรกันเลย
คือหน้าที่ใครหน้าที่มันและลักษณะที่ดูกล้องวงจร
ก็มองแล้วก็น่าจะเป็นมืออาชีพก็อาจจะเป็นพวกไม้กวาดทางมะพร้าว หรืออาจจะเป็นลวดก็ได้ที่เขาอาจจะเตรียมมา
แต่ว่าตรงปลายเนี่ยเขาจะใส่กาว แล้วพอหยอดลงไปเนี่ย แล้วก็พอกาวติดก็ดึงแบงค์ขึ้นมา
แต่นี่ได้มาทีละใบละใบเนี่ยมันช้า เขาก็เลยลงไปข้างล่าง แล้วก็หายไปสักพักก็ไม่นานหรอกประมาณสองสามนาทีกลับขึ้นมาใหม่
แต่มาเที่ยวสองเนี่ยเขาว่ามีครีมตัด ตัดหูช้างออก แล้วก็มือเปิดฝาแล้วมือล้วงเลย
จริงๆวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันพระใหญ่ แทนที่จะพาลูกพาเต้าไปเนี่ย ไปทำบุญ ไป ทำบุญที่วัดเนี่ย
แต่กลับพาลูกพาพาเต้ามาหารักของ ในวัดอย่างเงี้ย มันผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง
และที่สำคัญคืออนาคตของเด็ก กลัวว่าจะเสียเพราะว่าเด็ก เล็กอย่างเงี้ยมาหัดให้ลักให้ขโมยอย่างเงี้ย
ถ้าโตไปเนี่ยมันก็เป็นที่น่าเสียดาย นี่

วัดแห่งนี้เคยโดนขโมยเงินบริจาคมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่ตอนนั้นทางวัดก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องเอาราวเพราะว่าเงินมันไม่เยอะแต่ครั้งนี้มันเยอะห้าพันกว่าบาทนะครับ
ตำรวจก็มาเก็บหลักฐานหมดแล้วนะครับอ่ากล้องวงจรปิดก็ได้ไปเป็นหลักฐานแล้ว
รถที่กลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ใช้ก็เป็นรถเก๋งสีขาว
ก็เดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบดูว่าไปทางไหนยังไงต่อวัดไหนเคยโดนหรือว่าใครเคยเห็นมีเบาะแสยังไงก็แจ้งได้นะครับ
สพพระนครศรีอยุธยานะฮะก็จะได้ไม่ให้ไปก่อเหตุแบบนี้อีก เป็นห่วงเด็ก ใช่ นะคะ